พาไปดูสัตว์เลี้ยงดีกว่าเมื่อกี้เนี่ยสัตว์ที่ไม่ได้รับเชิญใช่ไหม
แต่สัตว์ตัวนี้เขาเป็นสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงแสนรักแสนห่วง
แล้วเป็นสัตว์เลี้ยงที่มีราคาแพงที่สุด มาก
จริง ดูเลยดู

ตัวนี้จัดว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่มีราคาแพงที่สุดในประเทศไทย เนี่ย อุ้ย
เจ้าดวงตะวันเนี่ยเป็นวัวพันฮินรูบาเซลนะคะอายุหนึ่งปี
มีคุณพี่ชวลิตวงเงินผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดตำบลสายทองอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองนะจ๊ะ
คือแกเป็นเจ้าของเป็นเจ้าของของเจ้าดวงตะวันดวงนี้
คุณผู้ชมรู้ไหมว่าทำไมดวงตะวันถึงมีค่าตัวและราคาแพงขนาดนี้
คุณพี่ชวลิตเจ้าของเนี่ยแกเล่าให้ฟังบอกว่าราคาที่มันแพงเพราะเจ้าดวงตะวันเนี่ยมันเป็นวัวหน้าตาดี เออคุณชนะคุณดูนะถ้าคุณหน้าตาดีจะมีราคานะคะ ค่ะวัวตัวนี้หน้าตาดียังไง ครับ

ยาวหน้ามันโก่ง
ใบหูมันใหญ่ หางก็ยาว
ผมควรจะต้อง หางยาว ผมต้องมีหางเหรอ

ดิฉันเล่าว่าทำไมวัวตัวนี้มันถึงมีราคาแพง
เพราะว่าหางมันยาวแล้วตัวมันสีแดง

สีแดงประดูกหรือว่าสีเหมือนเม็ดมะขาม
นึกออกไหม เออคือมันเป็นแบบ สวยดู
คือเป็นแบบรูปภัณฑ์สันธารมันดีมากสง่างามคุณดูช่วงโขงช่วงขามันนะ
แล้วก่อนช่วงโควิดสิบเก้าระบาดเนี่ยนะเจ้าดวงตะวันมันล่าแชมป์มาแล้วทุกสนามจ้า
แล้วใครจะมาขอซื้อเจ้าดวงตะวันนะผู้ใหญ่ชาวลิตบอกว่า มีคนมาขอซื้อ
ชื่อว่าคุณบุญชูจันสุวรรณนายกอบจสุพรรณบุรีและคุณวิทยาบุญพัชรินหรือว่าประหลัดโหนก
ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็มีความชื่นชอบในตัวของเจ้าดวงตะวันอยู่แล้วนะคะ
อยากรู้ใช่ไหมว่ามาขอซื้อไปราคายังไง ราคาค่างวดของเจ้าดวงตะวันเนี่ยนะจิ๊บจิ๊บ
เท่าไหร่ อะสองแสน
เลขสองใช่คุณชนะมา มาสองและสอง โอ้ย
สักห้าแสนล้านหนึ่งเต็มที่อะ
เหมือนซื้อรถหรูได้คันหนึ่งสองล้านสามแสนบาทค่ะคุณผู้ชม
เท่าไหร่นะ ค่าตัวเจ้าดวงตะวันนั้นสนนราคาแล้วสองล้านสามแสนบาท
โอ้โห เอาพูดตรงซื้อรถหรูได้อะ
จริงซื้อรถหรูได้สบาย

แต่บางคนเขามีความชื่นชอบที่จะเลี้ยงแบบนี้มันก็เป็นความสุขของเขา
สุดยอดซุปเปอร์โมเดลวัวเจ้าดวงตะวัน